ไปนี้บรรดาธาตุแมวคนที่เลี้ยงแมวทั้งหลายเนี่ย
ระมัดระวังให้ดีถ้าคุณเลี้ยงปลาอาลิเกเตอร์
หรือปลาจราเข้ไว้พร้อมกัน
เพราะว่าแมวเวลาเห็นปลานะเขาก็อยากไปกิน
พอเขาก้มลงไปกินในตู้ปลา
ปลามันโผล่หน้าขึ้นมางับแมวค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เนี่ยปีนขึ้นไปแล้ว
แมวตัวนี้สีขาวปีนขึ้นไปบนตู้ปลา
นะคะก้มจดจดจ้องจ้องก้มก้มมองมอง

คือน้ำเขาก็พยายามจะกิน
แล้วปลาเนี่ยเขาก็พยายามจะกินเช่นเดียวกัน
แต่เจ้าปลาตัวนี้ซึ่งมันอยู่ในตู้กระจกนี้นะคะ
กระโดดค่ะกระโดดขึ้นมางับหน้าแมว
และตัวปลาของมันเองเนี่ยก็ตกลงไปอยู่ที่พื้นแบบนี้
แล้วแมวมันตกใจค่ะกระโดดหนีแบบนี้

แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
เจ้าของเห็นแบบนี้ตกใจค่ะ

แต่ที่ต้องช่วยก่อนก็คือเจ้าปลาตัวนี้ค่ะ
เพราะว่ามันหล่นมาอยู่ที่พื้นแล้วมันกระโดดออกมาเนี่ยนะคะ
ก็ต้องช่วยชีวิตมันเอามันกลับไปสู่ตู้กระจก
แล้วเขาก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วก็เขียนข้อความใครเลี้ยงปลาอลิเกเตอร์หรือว่าปลาจอราเข้
เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะ ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าปลาโหดกระโดดกัดแมว
ตอนนี้นะคะปลอดภัยแล้วทั้งปลาทั้งแมวไม่ได้เป็นอะไรมากเนี่ยนะคะ
แมวเนี่ยก็มีรอยแผลจากการที่ถูกปลางับที่บริเวณหน้าที่บริเวณจมูกอยู่เหมือนกันเนี่ยนะคะ
แล้วเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็บอกต่อไปเดี๋ยวจะปิดฝาตู้ดูแลความปลอดภัยให้มากกว่านี้
สงสารน้องเนี่ยมาเอ้ยขออภัยนะคะแมวเนี่ยเป็นรอยที่ปากแบบนี้เลยเลือดออกเลยนะคะ
สงสารน้องเอ็นดูน้องคงไม่กล้าปีนกินน้ำตู้ปลาอีกเลย
น้องแมวชื่อน้องแสบครับตอนนี้ไม่ต้องห่วงหายดีแล้วค่ะ